มันบุกบ้านแล้วอะคือใครเห็นก็ขนลุกอะแล้วมัน
เดี๋ยวมันจะเข้าหูเข้าปากเข้าอะไรนี่ดูดิเต็มกำแพงเลย ครับ มันเยอะ มากอะ

กำลังคืบครานเข้าไปในห้องในบ้านบริเวณของประชาชนครับ
ในหมู่บ้านเอื้ออาทรปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
บริเวณซอยที่สิบหก สิบเจ็ดแล้วก็สิบเก้า
ต้นตอมันมาจากอะไรนี่ต้นคูณ
มาจากต้นคูณอันนี้ที่มันอยู่ข้างบ้านเอื้ออาทรนี่แหละนะฮะ
คูณเขาปลูกเอาไว้เพื่อความร่มรื่นร่มเย็นบางแดดบางฝนนะฮะ
ซึ่งพบว่าโอ้โหหนอนมันไปกินต้นคูณจำนวนมาก
มันเกาะมันกัดใบจนโกรนอย่างได้เห็นนี่แหละครับ
แปลว่าของกินหมดแล้วก็เลยต้องไปหาที่อื่น
ที่อื่นเลยนะฮะเกาะจนแบบหมดขนาดนี้
บางส่วนนะตกลงมาที่พื้นก็คลานเข้าบ้าน
เบื้องต้นเนี่ยพบหนอนผีเสื้อเขานับเลยนะ
เยอะแยะมากมายนับไม่หมดสักที
เอาเขาก็เลยบอกบ้านเลขที่มา

มันใกล้แล้ว คุณไม่ได้บอกทางแก้ไขหรอกเหรอ

ก็คนเขาเดือดร้อนไงเขาอยู่ที่บ้านเลขที่หก

แต่ว่าบ้านต้นเหตุต้นเรื่องเนี่ยมันอยู่บ้านนี้

นางสาวเกรดสุดาสิบผุกนะครับ
หนึ่งในเจ้าของบ้านที่มีผลกระทบก็บอกว่า
เริ่มสังเกตว่านอนผีเสื้อเข้าบ้านเนี่ย
ก็เลยพยายามกวาดทิ้งกระทั่งเมื่อวานเนี่ย
ไปเจอหนอนผีเสื้อจำนวนมากตกลงมาจากต้นคูณ
ก็เลยอ๋อมันมากินต้นคูณจนเกลี้ยงเลย
ก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังเทศบาลครับ
กลัว มัน เยอะไง มันเยอะเกิน เมื่อวานเริ่มมีแล้วแต่ไม่เยอะขนาดนี้ใบไม้ยังมีอยู่ ใช่ ตอนช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละพึบเลย มันกินไวอะ โอ้พี่กลัวดิ มันน่ากลัวมันเยอะ อืมเมื่อวานไม่มีวันนี้มี แต่มันเย็นนี่ใช่ไหม อืม อืม ตกใจไหม
เทศบาลตำบลเขาน้อยก็ส่งทีม

เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่มีผลกระทบ
ก็ใช้สารเคมีชนิดเข้มข้น

ก็เป็นเทาความเด็บร้อนในเบื้องต้นไปก่อน
แล้วก็ในวันนี้เทศบาลก็จะเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งว่ามันยังเหลืออยู่หรือเปล่า
ก็ยังไม่ทราบว่านอนทั้งหมดนี้เป็นนอนชนิดใด
แต่ก็เบื้องต้นพบว่าน่าจะเป็นนอนผีเสื้อเป็นนอนคูณธรรมดา
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันโตจนเป็นผีเสื้อมันคงบินกันแบบทั่วเลยเหมือนกันมันคงสวย